คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ปล้นแบงค์เกิดขึ้นนะคะ
ที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อวานนี้อุกอาจมากเลย
คนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวเข้าไปแต่ว่าสวมเสื้อสวมหมวกอะไร
ปิดบังใบหน้าหมดเลยนะคะบุกเดี่ยวเข้าไปในธนาคาร

ธนาคารปิดปุ๊บบุกเข้าไปเลยนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นจังหวะนี้ไหมคะ
เนี่ยคือเขาพกปืนมาด้วยนะยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าแล้วก็บังคับพนักงานอะ
ให้นับเงินส่งให้กับเขาก่อนที่เขาจะถีบประตูหลบหนีไป
อืมซึ่งอุกอาจมากกระจกแตกทั้งบานเลยค่ะเพราะว่าจังหวะที่เขาหลบหนีออกมา
ประตูมันล็อกไงก็เลยกระโดดถีบเอาปืนยิงจนกระจกแตกค่อยหนีไป
แต่คนร้ายได้รับบาดเจ็บที่แขนด้วยนะ กระจกบาดนะ
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนร้ายได้เงินไปเนี่ยนะคะหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยกว่าสามร้อยเมตรค่ะ
พอตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็เห็นปลอกกระสุนปืนแบบออโตแมติกสองปลอกอยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้วก็หน้าประตูทางเข้า
ส่วนบริเวณบันไดเนี่ยมีรอยเลือดของคนร้ายเป็นหยดเลย
ทีนี้ไปสอบถามพยานแวดล้อมทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมเลือดเป็นหยดเลยคุณ
ไปสอบถามพยานแวดล้อมคนที่อยู่ในเหตุการณ์เราสรุปเป็นเรื่องราว
เล่าให้คุณผู้ชมฟังผ่านกราฟิกแบบนี้ค่ะ
เริ่มแรกเลยนะคนร้ายสวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีดำแบบมีฮูตคลุมศีรษะ
แล้วก็แมสคือหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าสวมกางเกงขายาวสีดำ
เดินบุกเดี่ยวเข้ามาหลังธนาคารปิดให้บริการในเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง
เป็นจังหวะที่แม่บ้านธนาคารเปิดประตูทางเข้าเขาวิ่งเข้ามาเนี่ย
แล้วก็ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าก่อนเลยสองนัดโอ้ยพนักงานตกออกตกใจกันหมดเลย
ตอนนั้นยังมีลูกค้าที่เขาติดพันธุ์ให้บริการอยู่สองสามคนด้วยนะคะ
รอปภของธนาคารก็ไม่อยู่ด้วยจังหวะนั้นน่ะ
หลังจากยิงปืนขู่ขึ้นไปแล้วคนร้ายก็ให้พนักงานธนาคารที่เคาน์เตอร์ค่ะ
หยิบเงินใส่ถุงให้ นับจำนวนมาได้เนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
พอคว้าถุงเงินที่พนักงานให้มาแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะ
คนร้ายรีบวิ่งไปที่ประตูทางเข้าเลยแต่ปรากฏว่า
ประตูทางเข้ามันล็อกค่ะ เขาตัดสินใจกระโดดถีบประตูไปหนึ่งครั้งเนี่ย
วิ่งมาหนึ่งครั้งอ้าวไม่แตกไม่ออก
ตัดสินใจยิงหนึ่งทีถีบอีกครั้งจนกระจกแตกแล้ววิ่งออกไป
แต่ว่าจังหวะที่กระจกมันแตกเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่แขนด้วย
ถึงได้มีรอยเลือดหยดอยู่ที่หน้าประตูแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ
เป็นจุดจุดเลยหลังจากนั้นก็วิ่งหนีไป
ทางชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ที่อยู่หลังธนาคารแล้วก็วิ่งไปที่จุดนัดหมาย
ภายในวัดจันทนารามที่เพื่อนเนี่ยจอดรถเก๋งที่เป็นยาริสสีแดงเอาไว้
แล้วก็ขึ้นรถหลบหนีไปเลย ล่าสุดค่ะไม่ต้องรอนานนะคะ
วันนี้สพเมืองจันทบุรีร่วมกันแถลงข่าวเลย
เพราะคนร้ายมามอบตัวตั้งแต่เมื่อคืนเที่ยงคืนที่ผ่านมาคนร้ายมามอบตัว
เพราะว่าทนแรงกดดันไม่ไหวค่ะแต่ไม่ได้มีการนำตัวผู้ต้องหามา
แถลงข่าวด้วยนะคะคนร้ายมียศด้วยคุณอืม
เป็นจ่าเอกประทีบฟองจางวางหรือต้นอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นทหารเรือค่ะครับตำรวจเนี่ยไม่ได้เอาตัวจ่าเอก
ประทีบมาด้วยนะคะแต่ว่าเอาปืนของกลางเนี่ย
เงินสดกว่าหนึ่งแสนบาทแล้วก็ปืนพกสั้นออโตเมติกเก้ามม.
และเครื่องกระสุนมาด้วยรวมถึงชุดที่ผู้ต้องหาใช้สวมใส่ขณะก่อเหตุ
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำจ่าเอกประทีพแล้ว
แล้วถามว่าทำทำไมอะ เออเขาบอกว่าเขาเครียด อืม
เขาเครียดมากเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการเล่นหุ้น
แล้วคิดไม่ตกเลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
แต่พอก่อเหตุไปแล้วด้วยความที่เป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ก่อเหตุเสร็จปุ๊บเพิ่งได้สติ
นั่งเครียดหนักกว่าเดิมอีกว่าเอายังไงดีทำไปแล้ว
กลัวจะทำให้ครอบครัวและต้นสังกัดเสื่อมเสีย
สุดท้ายสำนึกได้ถึงได้มามอบตัวค่ะ
พอสอบปากคำเสร็จตำรวจก็นำตัวไปฝากค้างที่สารทหาร
ณฑนทหารบกที่สิบเก้าจังหวัดสะแก้วแล้วนะคะ
ซึ่งในรูปสำนวนคดีเนี่ยแจ้งข้อหาเป็นชิงทรัพย์โดยอาวุธปืนและยานพาหนะค่ะ
สำนึกผิดแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ทันการเพราะว่าก่อเหตุไปแล้ว

ก็คือผิดไปปล้นเข้ามานะครับ